ไปดูซิสภาพอากาศกันบ้างนะคะช่วงนี้เขาบอกจะเข้าหน้าหนาวนะจ๊ะ

ร้อนไปถึงนี่นี่ร้อนไปถึงข้างหลัง
วดหุ่นเฟิร์มพร้อมโชว์สวีทกับหวานใจคุณหมากปรินบนเรือยอสนะคะ
งานนี้ทะเลที่ว่าเค็มนะยังต้องยอมให้กับความหวานของคู่นี้เขาไปเลยค่ะ
ต่อด้วยสาวไซส์มินิเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คลายคัทสูงปรี๊ด
บอกว่าเอลเอสในตำนานของชียั่วไปเลยจ้ะแม่

ลงได้ขออนุญาตแล้ว นะคะ ขอแล้ว
เขามีการแท็กไปขออนุญาตหนุ่มกันด้วยนะคะ
ถึงหนุ่มกันจะคอมเมนต์แบบดุก็เถอะแต่ก็เออก็ยอมนะจ๊ะ
ก็แฟนสวยนี่เนาะไปฟังสัมภาษณ์จ้า
อนุมัติแล้วค่ะส่งไปถามเรียบร้อยแล้วรูปนี้ลงได้ไหมคะ
เอาสิครับ
เขาก็แซวเล่นแต่จริงอนุมัติแล้วจริง
จริงส่งไปหลายรูปค่ะเขาบอกว่าก็แล้วแต่เลยก็ลงได้หมดอะไรอย่างนี้

คือมันเป็นโมเมนต์ที่แบบเล่นกันอยู่กับเพื่อนที่สระว่ายน้ำแค่นั้นเอง
ไลฟ์สไตล์วัยรุ่นที่แบบเออเราไปทะเลเราแบบเออบางทีเราก็โอเคกินไวน์แก้วนึง
เราก็อายุเท่านี้แล้วเนาะ อ่านะคะก็

ใส่บิกินี่สวยกันไปก็ได้นะ
หนาวที่ว่าหนาวเนี่ยร้อนไปเลยเมื่อเจอสาวพวกนี้นะคะ